มาที่อีกหนึ่งเรื่องเห็นแล้วก็สะเทือนใจเหมือนกัน
แต่ประเด็นที่เป็นที่วิพักษ์วิจารณ์มากๆ ก็คือยาทำแท้ง
ขายออนไลน์แล้วบอกว่าจะส่งไปรษณีย์มีภาพรีวิวด้วยน่ากลัวมากๆค่ะ
ชาวเน็ตนะคะวิพากษ์วิจารณ์พร้อมเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบค่ะ
โฆษณาขายยาทำแท้งอย่างโจ๋งครึ่มชนิดไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยทีเดียว
รวมถึงมีการเขียนข้อความบรรยายสรรพคุณนะคะวิธีการใช้ยา
บอกข้อมูลติดต่อเพื่อสั่งซื้อเสร็จสับนะคะ
บอกว่าสั่งซื้อปุ๊บเดี๋ยวจัดส่งไปเลยค่ะทางปรายศนีย์
ยิ่งไปกว่านั้นมีการรีวิวสินค้าด้วยภาพบทสนทนา
และภาพถ่ายก้อนเลือดนะคะที่ก็อ้างว่ามาจากผู้ที่ซื้อไปบริโภค
ทีมข่าวค่ะลองสุ่มไปสอบถามกับร้านค้าออนไลน์แห่งหนึ่ง ที่ก็อ้างว่าขายยาทำแท้ง พบว่ายาที่จำหน่ายเนี่ยเป็นชนิดยาที่ชื่อว่าไซโตเทคเป็นยาสอดนะคะ หรือว่าไซโตล็อก แล้วก็มียาเม็ดด้วย
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลายพันบาทนะคะ มีเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นกระแส
เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออย.
ก็ได้เผยแพร่บทความเตือนภัยอันตรายจากยาทำแท้งนี้ค่ะ
บอกว่ายาไซโตเทคจัดเป็นยาควบคุมพิเศษที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.
ใช้สำหรับรักษาแผลของลำไส้เล็กส่วนต้นแล้วก็แผลของกระเพาะอาหาร
รวมทั้งรักษาผู้ป่วยโรคข้อกระดูกอักเสบ
โดยสตรีมีครรภ์ควรระวังการใช้ยาชนิดนี้
เนื่องจากยาจะเพิ่มความแรงในการบีบตัวของมดลูก
ซึ่งอาจจะทำให้ตกเลือดแล้วก็แท้งได้
ยานี้เนี่ยใช้โดยวิธีการรับประทาน
แต่ภาพโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ใน เฟซบุ๊ก ที่ขายกันเนี่ยนะคะ

และผู้ใช้อาจได้รับอันตรายถึงชีวิตนะคะ
ส่วนยาอีกชนิดหนึ่งยาอายู
คือยาควบคุมกำเนิดฉุกเฉิน
เป็นยาคุมกำเนิดซึ่งยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียน
แล้วก็ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมโดยแพทย์

ถือเป็นการนำยาไปใช้ในทางที่ผิด
ซึ่งยาที่โฆษณาขายทางโลกออนไลน์
เป็นยาที่ลักลอบขายโดยผิดกฎหมาย
กับกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค
ซึ่งผู้ที่ฝ่าฝืนนะคะขายยาสอดทำแท้งบนอินเทอร์เน็ต จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติยาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ รวม สาม ข้อหาด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่มีใบอนุญาต
โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี แล้วก็ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ข้อสองค่ะขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
หรือการลักลอบนำเข้ามีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
และ สาม นะคะ การโฆษณาขายยาผ่านอินเทอร์เน็ต
มีโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
จริงแล้วการขายยาผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนเป็นการมาโฆษณาแบบนี้
ก็เป็นเรื่องที่ผิดใช่ ไหมคะพี่มิ้วอ๋อ นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามีการเห็นการโฆษณาขายยาผิดกฎหมายผ่านทางสื่อออนไลน์นะคะ
ก็สามารถร้องเรียนหรือแจ้งเข้ามาได้ที่สายด่วนอย.นะคะ

ช่วยกันแจ้งช่วยกันตามแบบนี้เพราะว่าอาจจะมีหลายคนที่หลงไปเป็นผู้บริโภค
แล้วบอกเลยว่ายานี้อันตรายถึงชีวิตนะคะ
ค่ะ เรื่องของการทำแท้งเนี่ยถ้าเกิดจะป้องกันตั้งแต่ต้นก็คือ
ใช้ถุงยางอนามัยก่อนมีเพศสัมพันธ์อันนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอาย
เป็นเรื่องที่เราต้องพูดกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ถุงยางอนามัยก็ป้องกันทั้งเรื่องของโรค
ป้องกันเรื่องของการตั้งท้องโดยที่ยังไม่พร้อม
เพราะว่าการทำแท้งยังเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอยู่
การทำแท้งที่สามารถทำได้ก็เป็นกรณีที่ผู้หญิงถูกข่มขืน
หรือเป็นกรณีที่ส่งผลต่อสุขภาพของคนที่ตั้งคัน
อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของเรื่องของการคดีความ
ว่าสามารถทำแท้งได้หรือไม่ทั่วไปมันผิดกฎหมายอยู่แล้ว
แล้วคุณมาขายยาทำแท้งในสื่อโซเทียลแบบนี้

เห็นหลายเรื่องแล้วทำแท้งเถื่อน

มีทุกเรื่องเลยเพราะฉะนั้นอย่าคิดเด็ดขาด
สะท้อนสังคมนะคะเรื่องนี้